เรื่องหนึ่งที่ต้องดูกันเพราะหลายคนเขาก็หือหา
ว่าสารที่เขาเห็นเนี่ยทำไมมาอยู่กลางสามแยกเลยอะ

ไม่มีไม่มีไม่เคยมีรถชนเลยที่ผ่านมาแม้ว่าจะอยู่กลางสามแยกก็ตาม
และที่สำคัญเขาร่ำลือว่าสารแห่งนี้นะไอ้โชคให้ลาบมาแล้วนับไม่ถ้วนเลยจ้า
พุ่งไปเลย ไปค่ะพุ่งไปเบานะจ๊ะแล้วคุณจะเห็นเลยเนี่ย
มันอยู่กลางสามแยกจริงจริงอะ ถูกต้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยขับไประวังระวังนะจ๊ะ
เอาแอบข้างทางแล้วลงไปดูหน่อยสิสารแห่งนี้คือสารทวดขุนช้างค่ะ
ตั้งอยู่กลางสามแยกบ้านทุ่งขมิ้นหมู่หนึ่งตำบลทุ่งขมิ้นอำเภอนามอมจังหวัดสงขลา
ชาวบ้านเขาบอกว่าสารทวดขุนช้างนี่นะชาวบ้านเขาให้ความเคารพนับถือมาหลายชั่วอายุคนแล้ว
เริ่มตั้งแต่มีหมู่บ้านนี้สร้างขึ้นมาใหม่ก็ว่าได้
แล้วแม้ว่าสารนี้จะตั้งอยู่กลางสามแยกแต่เชื่อไหมว่า ไม่เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณนี้แม้แต่ครั้งเดียวเลย ว่า เหรอ
แถมยังกลายเป็นเหมือนวงเวียนนะคะเหมือนเกาะกลางถนนเหมือนวงเวียนให้รถที่สัญจรไปมาอ่าวเลี้ยวเอาหลบเอาเลี้ยว
ดูน่าเป็นห่วงจริงนะไอ้กลางวันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเรามองเห็น
กลางคืนมันมืดไหม มีไฟมีไฟ มีไฟแหละส่องสว่างมองเห็นแล้วคนแถวนั้นน่ะเขาก็รู้เห็นไหม
มันมีป้ายเตือนป้ายบอกมีเส้นสัญญาณจราจรต่างบอกอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่ที่นอกเหนือไปกว่านั้นก็คือชาวบ้านเขาเชื่อว่าสารทวดขุนช้างนี้ศักดิ์สิทธิ์
มากราบไหว้ขออะไรก็จะสมปรารถนา ชาวบ้านหลายคนนะคะก็มาบนบานสารกล่าวขอพร
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำมาค้าขายขอโชคขอลาบขอให้กิจการรุ่งเรือง
ขออะไรก็ตามหลายคนก็สมหวัง พอสุขสมหวังแล้วยังไงคะ
เอารูปปั้นช้างมาแก้บนแบบนี้ หรือจะเป็นพวกเครื่องดื่มของกินที่มีรูปช้างมาแก้บน
ก็ได้เหมือนกัน ถูกต้อง อ๋อเพราะว่าเป็นสารขุนช้าง ครับ
ว่าก็ว่าไปเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณจะเชื่อแล้วกัน
เพราะว่าของแบบนี้มันไม่เข้าใครออกใครถ้าใครโชคดีเพราะสารแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นดวงของคุณนะคะ
แต่ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องไปลบหลู่นะคะก็ขอให้ขับรถแค้วคาดปลอดภัย
ยิ่งเวลาสารที่ตั้งอยู่กลางถนนแบบนี้เนาะมันก็มันก็พูดถึงมันก็เป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับทางใจเหมือนกัน
อาจจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะสัญญาณที่มันเป็นเหมือนสีเรืองแสงอะสะท้อนแสงในพื้นที่ตอนกลางคืนนิดนึง
ถ้าเพิ่มให้ก็ดีจะได้ปลอดภัยกันนะครับ